ประเพณียามเฮือนประเพณีสำคัญของชาวไทยพวนหลังจากผ่านพิธีแต่งงานมาแล้วสามวัน
ก็ถึงช่วงเวลาที่ฝ่ายหญิงจะได้ไปไหว้ผู้ใหญ่ทำความรู้จักกับญาติฝ่ายชาย
ดังนั้นจะต้องมีการเตรียมผ้าสิ้นผ้าขาวม้าสำหรับใช้ในการไปไหว้ผู้ใหญ่
จะต้องเตรียมกำลังคนซึ่งเป็นญาติฝ่ายหญิง
มาช่วยกันหาบของกินไปให้ผู้ใหญ่ฝ่ายชาย การเตรียมอาหารที่จะต้องใช้ในประเพณียามเฮือน
และที่สำคัญการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการนำอาหารใส่หาบเพื่อไปให้ผู้ใหญ่ฝ่ายชาย